ท่านผู้ชมครับที่พื้นที่ตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะฮะ
ในพื้นที่บ้านทุ่งแคสูงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพ นะ ค่ะ
เขาเคารพบูชาแล้วก็นับถือมากนะครับนั่นก็คือสารของปู่นะฮะ
ปู่ชีและปู่เสือเป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านเลยนะครับค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถูกทุบนะฮะถูกรื้อฐานไป นะครับ โอ้โห เละเลยอะ
ถูกทุบเสียนเลยนะฮะชาวบ้านบอกโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เหตุการณ์เนี้ยสะเทือนใจชาวบ้านในพื้นที่มากนะครับใครก็ไม่รู้
ทุบทำลายเสียนรูปปั้นองค์ศักดิ์สิทธิ์ของปู่ชีแล้วก็ปู่เสือ
คือทุบจนแหลกเละเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ
ที่มีชาวบ้านมาเจอนะฮะหลังจากนั้นก็มีการเอาภาพต่างต่างเนี่ย
มาแชร์ผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็สาบแช่งคนที่มาทำนะครับ
นายประวิทย์สิทธิชัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุ่งแคสูงบอกว่า
ที่นี่เป็นจุดที่ชาวบ้านเคารพนับถือศรัทธานะครับ
มาขอพรนะขอโชคขอลาบผู้คนนับถือนะครับ
สร้างกันมายาวนานกว่าร้อยปีแล้วก่อนหน้านี้เป็นสาราเป็นไม้
แต่ก็มีคนทำบุญแล้วก็สร้างสาราหลังใหม่ให้ที่ผ่านมาคนมาขอพรเยอะ
นี่ฮะภาพก่อนโดนทุบ กับภาพหลังจากที่ถูกทุบ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สารปู่ชีและปู่เสือนะครับ
คือตำรวจเนี่ยชาวบ้านบอกว่าอยากให้จัดการกับคนที่มาก่อเหตุให้ได้นะครับ
อยากให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่มาก่อเหตุในการทำลายตรงนี้นะครับ
เพราะว่านี่คือเรื่องสะเทือนใจของผู้คนในหมู่บ้าน
ในพื้นที่บอกว่าก่อนหน้านี้ปู่ชีประทับอยู่ที่คลองชี
ก็มีการย้ายไปที่ตลาดเขาวิเศษแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ
ชีปูเสือทำมาจากไม้โบราณเป็นรูปเสือ
แล้วก็คนแก่ชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ปู่ชีเป็นคนแก่ก่อนจะสลับร่างเป็นเสือ

ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่รู้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเกิดจากผู้ชายคนหนึ่งที่เมาแล้วก็คลั่ง
มาทุบมาทำลายศาลนะครับ
มาทำลายรูปปั้นของปู่ชีปู่เสือ